ป่าเขียวขจีต้นไม้เขียวชะอุ่มลำทานแม่น้ำใส นกน้อยใหญ่โอ้มากมายเลยนะคะ
วันนี้วันสิ่งแวดล้อมไทยมาเจอกันยามเช้าค่ะ อรุณสวัสดิ์ค่ะ
พยากรอากาศกันยามเช้าตรงกับวันสิ่งแวดล้อมไทยนะคะวันนี้ก็อยากจะให้ทุกคนตระหนักถึงปัญหาสิ่งแวดล้อม
รวมถึงช่วยกันอนุรักษ์ดูแลสิ่งแวดล้อมด้วยเพราะสิ่งแวดล้อมก็จะมีผลต่อเรื่องของอากาศกันด้วยนะคะ
ช่วงนี้วันนี้กรุงเทพมหานครก็อากาศหนาวเย็นลงอีกวันหนึ่งเหมือนกันนะคะก็ทำให้หลายๆคนอาจจะยังคงนอนอยู่ที่บ้านนะคะ
หรือว่าชื่นชอบที่จะนอนอยู่ใต้ผ้าห่มอุ่นแต่ยังไงก็แล้วแต่คุณผู้ชมเราก็ต้องตรวจสอบกันนะคะ
เพราะว่าจะได้เตรียมพร้อมรับมือป้องกันเรื่องของสุขภาพด้วยตรวจสอบแผนที่อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาจะสังเกตนะคะ
บริเวณประเทศไทยเนี่ยทั้งแถบเลยฟ้าโปร่งโดยเฉพาะตอนบนของประเทศนี่นะคะ
โล่งแบบนี้ฝนไม่มีนะคะเพราะฉะนั้นเตรียมพร้อมรับมือกับเรื่องอากาศหนาว
แต่ว่าทางภาคใต้ค่ะยังคงมีปัจจัยก็คือรวมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่อยู่บริเวณนี้
แต่สังเกตนะคะว่าพื้นที่ความเข้มเนี่ยลดลงก็คือไม่ค่อยมีสีส้มสีเหลืองเท่าไหร่
จะเป็นกลุ่มสีฟ้าแบบนี้คือฝนจะลดลงหน่อยแต่ยังคงมีคลื่นลมแรง
ฝนจะตกลงมาหนักหน่อยช่วงประมาณบ่ายสามนะคะคุณผู้ชมก็คงต้องตรวจสอบกันให้ดี
เพราะว่ากรมอุตุนิยมวิทยาก็ยังคงมีประกาศมานะคะบอกว่าตอนบนเนี่ยอากาศหนาวเย็น
ส่วนตอนล่างก็ยังคงมีคลื่นลมแรงมีฝนตกสังเกตจากพื้นที่สีน้ำเงินนี้นะคะ
จะอยู่บริเวณแถบทางจังหวัดชุมพรสุราษฎร์ลงไปแถบสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยจะมีสีเข้มเลย
ชาวเรือก็ต้องคงเดินเรือด้วยความระมัดระวังส่วนเรือเล็กงดจากฝั่งนะคะ
เอาล่ะคุณผู้ชมภาพรวมของสภาพอากาศวันนี้เป็นอย่างไรเราตรวจสอบกันเลยค่ะ
จะได้เตรียมพร้อมรับมือกันนะคะภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือยังมีอากาศหนาวถึงอากาศเย็นนะคะ
บางพื้นที่ก็เย็นจัดโดยเฉพาะบริเวณยอดดอยอุณหภูมิลดต่ำลงนะคะถึงเลขหลักเดียว
ส่วนภาคกลางและภาคตะวันออกอากาศเย็นลมแรงนะคะอุณหภูมิยังคงลดต่ำลง หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียสนะคะ
แล้วก็บริเวณภาคตะวันออกนั้นจะมีคลื่นสูงเล็กน้อยนะคะแต่ยังคงเดินเรือได้ตามปกติสำหรับภาคตะวันออก
แต่ที่น่ากังวลเฝ้าระวังกันอยู่ก็คือภาคใต้ทั้งฝั่งอ่าวไทยแล้วก็ฝั่งอันดามันมีฝนตกประมาณร้อยละหกสิบถึงร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่
ตกหนักบางแห่งโดยเฉพาะแถบตอนล่างคือพัทธลุงสงขาปัตตานียะลานราธิวาสนะคะ
เรือเล็กงดออกจากฝั่งในระยะนี้เพราะบริเวณที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นสูงถึงสี่เมตร
เฝ้าระวังเรื่องภัยธรรมชาติที่ตามมาด้วยแล้วก็เป็นกำลังใจให้พ่อแม่พี่น้องภาคใต้ด้วยนะคะ
ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลยังคงมีอากาศเย็นต่อเนื่องแล้วก็มีลมแรงนะคะ
อุณหภูมิโดยเฉลี่ย สิบแปด องศาเซลเซียส สูงสุดประมาณ สามสิบเอ็ด องศาเซลเซียส
ช่วงกลางวันอากาศร้อนนะคะก็ต้องดูแลด้วยเพราะว่าอาจจะทำให้เกิดภาวะที่ร่างกายบกพร่องอ่อนแอได้นะคะ
อีกอย่างหนึ่งต้องระวังคือเรื่องของการดูแลทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
ช่วยกันปลูกต้นไม้คนละไม้คนละมือแต่ถ้าหากว่าไม่สะดวก
ก็สามารถที่จะลดการทำลายหรือว่าลดการใช้ถุงพลาสติกกันได้ด้วยเพราะว่าเราก็ต้องอยู่ร่วมกันกับสัตว์ร่วมกันกับสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะ
ดูเหมือนว่าเจ้าถิ่นเขาจะมาแล้วคุณผู้ชมเดี๋ยวขอตัวลาก่อนไปก่อนไปชมธรรมชาติสวยๆกันก่อนขอให้มีความสุขในวันนี้สวัสดีค่ะ ไว้ไม่พังทลายยามสายฝนตกลงมา ให้มีความสมดุลทางพื้นดินแผ่นฟ้า รวมเคียงคู่กันมา